และช่วงนี้ไงเป็นช่วงของการเกษียณ

ช่วงเดือนกันยายนเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ

ของแปลกวัน นี้ มาแล้วเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ครับ โอ้ ครับ
สำหรับคอลัมน์ที่จะมีประจำทุกๆวัน พฤหัสบดีอ่าฮะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูของแปลกใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย
ของแปลกบ้านคุณมีอะไรบ้างส่งไลน์มาบอกต่อกันด้วยนะฮะ
ใช่นะคะวันนี้พาไปที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
พาไปที่วัดพระสมุทรเจดี
ก่อนหน้านี้บริเวณนี้เขาเกิดปัญหาเกี่ยวกับน้ำทะเล

แต่ว่ายังคงมีวัดแห่งหนึ่งยังตั้งตระหง่านอยู่กลางน้ำนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณระวีการแก้ววิจิตร
จะพาไปชมค่ะ ไปกันเลยค่ะ

วัดขุนสมุทรจีนอยู่ในสภาพสุดโทรม

ฐานบทที่เคยเป็นพื้นดินซุดตัวลง
หลังถูกน้ำทะเลซัดท่วมอย่างหนัก
เมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนมาจนถึงวันนี้

หลายคนตั้งข้อสงสัยว่า

ยังตั้งตรงานอยู่บนเกาะกลางน้ำได้

เจ้าอาวาสวัดขุนสมุทรจีนบอกว่า
ที่โบสถ์แห่งนี้ยังตั้งอยู่กลางน้ำได้
มหันตภัยทางธรรมชาติครั้งนั้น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

และวัดสามารถต้านน้ำทะเลอยู่ได้
ไปพร้อมๆกับธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ
ที่วัดขุนสมุทรจีนมีเนื้อที่กว่า เจ็ดสิบหก ไร่
ใกล้วัดเคยเป็นที่ตั้งของโรงเรียน
มีชาวบ้านอาศัย สี่ร้อยยี่สิบ คน หนึ่งร้อยหกสิบแปด หลังคาเรือน
แต่ทุกครอบครัวต้องอบพยพหนีน้ำทะเล
ที่กัดซะพื้นแผ่นดินหายไปปีละ ยี่สิบห้า เมตร
ปัจจุบันวัดเหลือพื้นที่อยู่เพียงห้าไร่เศษ
แต่ไม่ได้ทำให้พระสงฆ์และพระลูกวัด
คิดที่จะย้ายออกไปจากวัดแห่งนี้

ให้อยู่คู่กับเขาไปได้ใช่ไหม
จะทำยังไงให้อยู่กันไปได้ถ้าทุกคนคิดย้ายหมด

ก็มีหลายคนแนะนำแต่ว่าเราก็มองดูว่ามันยังอยู่ได้อยู่

แต่ปัจจุบันมันก็ยังอยู่ได้อยู่
เจ้าอาวาสวัดขุนสมุทรจีนยังบอกอีกว่า
ที่ต้องปล่อยให้โบสถ์อยู่ในสภาพนี้
ก็เพราะความเค็มของน้ำทะเลได้ซึมเข้าไปในเนื้อปูน
กัดกร่อนผนังโบสถ์จนหลุดร่อน
เหลือเพียงผนังปูนสีด่างอย่างที่เห็น
การบูรณะใหม่จึงเป็นไปได้ยาก
ความแปลกของโบสถ์ที่วัดขุนสมุทรจีนแห่งนี้
นอกจากจะลอยคลออยู่กลางน้ำเมื่อถูกน้ำท่วมได้แล้ว

โบสถ์แห่งนี้กลับไม่ถล่มลงมา
และยังคงมีความเก่าแก่ชวนให้ผู้คนเข้าไปเยี่ยมชมค่ะ
ปัจจุบันโบสถ์แห่งนี้ยังคงเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์
พร้อมเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว
เข้าไปกราบไหว้บูชาพระพุทธรูปปางห้ามสมุทร

เช่นเดียวกับลุงสมานกวินภารดิกุล
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ไม่ห่างจากวัดบอกว่า
ไม่อยากให้วัดจมหายไปกับน้ำทะเล
แม้ตัวเองจะเคยสูญเสียบ้านและที่ดินทำกินไปแล้ว
ระวีการแก้ววิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน